นาทีแล้วคุณสมชายส่งเฟสมาบอกว่ารอดูทิศเป้อยู่ครับ
ดังนั้นพี่ทิศเป้มาแล้วสวัสดีอีกทีนะครับ

ให้เลยยิ้มให้ทั้งกล้องยิ้มให้ทั้งทิศเป้เลย
ครับ และก็ที่สำคัญครับ ขอรอยยิ้มกับคุณผู้ชมด้วยครับ
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐกับทิศเป้มาแล้วครับ
ไม่ใช่รถเล่ไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นนะครับ

ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาไปเปิดงานกีฬาพื้นบ้าน
แต่เอ๊ะ ทำไมมีผู้เข้าแข่งขันที่ดูเซ็กซี่ขนาดนี้เป็นอย่างไรนั้น
เชิญชมเลยครับ
มากันอีกแล้วครับกีฬามหาสนุกมากันอีกแล้
คราวนี้เป็นคิวคุณนายผู้ว่าจังหวัดพังงา
ติดตามท่านผู้ว่าไปเปิดงานกีฬาพื้นบ้าน
เมื่อเห็นเด็กแข่งขันกันก็เลยขอลงแข่งกับเขาด้วยครับ
ร้อนถึงผู้จัดงานต้องบรรจุการแข่งขันไปอีกประเภทหนึ่ง
ให้บรรดาแม่บ้านมหาดไทยมาจับคู่กัน
ผลัดกันนั่งผลัดกันลากกาบหมาก
ขาไปไม่ลำบากเท่าไหร่ครับ
เพราะคุณนายลากกาบหมากได้ตัวปิว

แค่คุณนายจะนั่งลงยังลำบากเลยครับ
ไม่ต้องพูดถึงตอนลากกลับยังไงก็ไม่ขยับ
ต้องมีผู้ช่วยคนที่สองมาขยับ
ขยับได้แค่นิดเดียวครับ
ต้องใช้ผู้ช่วยคนที่สามก็ถึงเส้นชัยได้ครับ
ทิศเป้ละอยากรู้ว่า น้ำหนักคุณนายนั้นเท่าไรเท่าไหร่
แหมแหมแหมคุณนายบอกแบบเขินๆว่า เป็นเด็กๆเอาละ ลากจากปากครับ เป็นเด็กๆกองเชียร์เตรียมความพร้อมครับ อ้าว นี่คือคนรักบา
สเก็ตบอลตัวจริง พาสเก็ตบอล
ของข้าใครอย่าแตะ นี่คือสาวฮันน่ามอติเมอร์ ที่ขยันเลี้ยงลูกบาสเกตบอลเสียเหลือเกินเหลือเกินล่ะครับ ไม่รู้ว่าไม่มี
อะไรให้เลี้ยงหรือยังไงเพราะไม่ว่าจะนอนหลับตื่นมาแปรงฟันแต่งหน้าทำผมดูทีวีเล่นกีตาร์ก็โชว์ skill โชว์ลีลาเลี้ยงลูกบาสไปด้วย
เรียกว่าชีวิตประจำวันทำอะไรสาวฮันน่าก็มีแต่ลูกบาสมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตก็ว่าได้แม่แม่แม่
แหม ลูกบาสเกตบอลของฉัน เรื่องต่อมาเรื่องหมูหมูแต่ไม่หมู เจ้าหมูน้อยคริสโตเฟอร์สุดจะฟินเมื่อได้นั่งโต๊ะจีบช็อกโกแลตร้อนๆข้างกองไฟหลังจากที่ได้เล่นสกีมาตลอดทั้งวันแต่เอ๊ะเอ๊ะหยิบช็อกโกแลตร้อนข้างกองไฟ

ก็เห็นด้วยนะ แต่แน่ใจหรือว่าคริสโตเฟอร์เล่นสกีมาจริงๆ สงสัยว่าจะแค่มาถ่ายรูป
ปิดท้ายกันที่ภาพน่ารักน่ารักของเจ้าหมาน้อยตัวนี้
ที่อยากคุยกับน้องในท้องเจ้านาย
ขอหน่อย ขอหน่อย ขอหน่อยค่ะ
บ หนูขอแต่หน่อยนะ

แหม